ขยับไปดูที่นนทบุรีค่ะเหตุเกิดที่บริเวณช่วงทางลงสะพานของสะพานบางกอกน้อย
ทีนี้มันขับลงสะพานมาแล้วมันเกิดชะลอชะลอชะลอต่อกันหลายคัน
สุดท้ายพุ่งชนกันยับกว่าสิบคันแบบนี้เลยค่ะ

โอ้โหคือบางคันแบบเกยขึ้นไปทับกันนะอย่างรถกระบะคุณผู้ชมดูช่วงท้ายๆแถวที่มีการพุ่ง ชนกัน เนี่ย นี่นี่คันสีดำเนี่ย
แล้วดูโอ้โห แล้วกระเด้งขึ้นแบบเกยอยู่ที่ด้านหน้ารถอีกคันเลยอะ กระเด้งขึ้นไปเลยอะ เออ
คือแบบเสียหายยับอันนี้คือทีมงานเราพยายามชี้แล้วก็นับจำนวนคันที่พุ่งชนกันแบบระนาวเลยนะคะ
สิบกว่าคันได้ค่ะคุณผู้ชมการจราจรที่อยู่บริเวณช่วงลงสะพานเนี่ย
คือแบบติดยาวหลายกิโลเมตรดูสิ หลายคนเห็นแล้วก็ตกอกตกใจอะนะคะ
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ใหญ่มากที่เกิดขึ้นในวันนี้เช่นเดียวกันพุ่งชนสนั่นแบบนี้
ตำรวจลงตรวจสอบทันทีค่ะบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกน้อย
บนถนนราชพฤกษ์ขาออกตำบลบางกลางอำเภอเมืองนนทบุรี
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือรถทุกคันเนี่ยก็ต้องชะลอตัวจังหวะที่ชะลอตัวก็เหมือนเริ่มชะลอ
เริ่มเบรกแล้วดูสภาพแต่ละคันด้านหน้า ด้านท้าย ยับเยินทั้งหมดนะคะ โอ้โฮ
ทีนี้บางคันเนี่ยเบรกไม่ทันก็พุ่งชนสนั่นแบบเรียงแถวยาวกว่า สิบ คันแบบนี้
และเคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสภ.บางศรีเมืองค่ะ
ก็รุดไปตรวจสอบสภาพรถแต่ละคันก็ชนกันแบบยาวเหยียดแบบนี้
อย่างที่บอกไปว่าบางคันเนี่ยคือเหมือนซ้อนทับกันอยู่ด้านหน้าของอีกคันนะคะ
ซึ่งคนเจ็บก็บาดเจ็บเล็กน้อยโชคดีไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ
อย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร
กว่าจะมีการเคลียร์จราจรนะคะที่แบบรถติดยาว
แล้วก็ต้องมีการใช้รถยกนะคะในการเคลื่อนย้ายรถที่ไม่สามารถขับต่อได้ออกจากบริเวณที่เกิดเหตุ
เพื่อให้สภาพการจราจรกลับมาสู่ปกตินะคะ
ใครที่เดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ ใช่ครับตอน